ครับกรณีผู้สูงอายุได้รับเงินสวัสดิการซ้ำซ้อนนะครับ แล้วก็ถูกเรียกคืน คราวนี้นะครับเป็นอดีตทหารผ่านศึกอายุ หกสิบเจ็ด ปี ผ่านศึกเขาค้อมานะครับโดนระเบิดขาพิการ ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมา เจ็ด ปีแล้วแต่ถูกเรียกคืนเบี้ยคนชราครึ่งแสนนะฮะจ่ายคืนไปแล้ว หนึ่งหมื่น บาท แต่งวดต่อไป ไม่มีคงจะ
แล้วท่านเนี่ยโดนสะเก็ดระเบิดนะครับทำให้ขาพิการไปไหนมาไหน
ท่านนี้ฮะต้องนั่งรถเข็นครับดีนะมีคู่ดี
มีคู่คือนางบุญชูนาคเสียงอายุหกสิบเจ็ดปีคู่ทุกข์คู่ยาก
นี่ท่านนี้ครับคอยดูแล ในเอี้ยงเล่าบอกว่าได้รับบาดเจ็บจนพิการนะครับ
ตัวเขาจึงได้รับเงินช่วยเหลือจากองค์การทหารผ่านศึก
เดือนละสามพันบาทมานานกว่าสิบปีแล้วนะครับ
ต่อมาได้รับเบี้ยคนพิการแล้วก็เบี้ยผู้สูงอายุเดือนละหกร้อยบาท
มานานกว่าเจ็ดปี จากนั้นมีหนังสือจากอบตโพทองครับ
แจ้งให้คืนเงินเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ย ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย
บาท ซึ่งที่ผ่านมาอบตส่งทั้งหนังสือมาทวงถาม
มาหาที่บ้านก็มาจากนั้นก็เรียกไปไก่เกลี่ยให้รับสภาพหนี้
แล้วก็ให้ผ่อนชำระคืนดอกเบี้ยด้วยนะรวมดอกเบี้ยด้วย
ละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี จึงยอมชำระงวดแรกไปเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบ บาท

ไม่มีจะให้เขาแล้วเนี่ย อืม เขาเอาไปหมดแล้ว อืม แล้วปัจจุบันก็ไม่ได้ทำงานอะไร จ่ายงวดแรกไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างครับ ไม่ได้ทำงานอะไรแล้วครับ ก็ไม่จ่ายไปแล้วก็
แรกเราก็ไม่มีจะให้เขาแล้วเพราะว่ามันไม่มีรายได้เราไม่
ไม่ได้ทำไร่ทำนาทำไม่ไหวเพราะพิการแล้ว
เท่านั้นภรรยาก็ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูง

แล้วก็รับจ้างเก็บมันสัมปะหลังอยู่ระแวกนี้แหละครับ
เพื่อหาเลี้ยงชีพเนื่องจากสามีทำงานไม่ได้
จึงวิงวอนให้หน่วยงานภาครัฐนะครับ
ช่วยเหลือหาทางออกให้หน่อย
หากไม่มีเงินจ่ายคืนงวดต่อไป
ลุงเอี่ยงบอกว่าไงรู้ไหมฮะ ค่ะ
คงต้องยอมติดคุกครับ
รีบทำฮะรัฐบาลครับอย่าให้ คนแก่กลัวอยู่แบบนี้
กังวลอยู่แบบนี้ มันมีกระบวนการกฎหมาย นอนไม่หลับนะพี่
ก็แก้ด้วยกฎหมายสิครับนะฮะทำให้เร็ว
แล้วก็เรื่องของ การเป็นอดีตเนี่ยนะฮะ

ช่วงนี้ดอกป๊อปปี้เขาเดินออกมาขายไม่ได้

วันที่สามกุมภาวันทหารผ่านศึก
ช่วงนี้แหละเข้าไปหาซื้อช่วยกันได้นะครับ
ทหารผ่าศึกเขาดูแลประเทศแทนเรามาฮะ
แล้วจะบอกว่าถ้าเกิดว่าไปดูตัวเลขจากมหาดไทยตอนนี้เนี่ยนะคะ
ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน รายนะที่ประสบเหตุการณ์แบบนี้
ก็คือรับเบี้ยยังชีพซ้ำซ้อน
อันนี้เป็นประเภทเบี้ยยังชีพนะคะ
เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็บำนานพิเศษแบบนี้

ยายกรกวางแก้วอายุแปดสิบเก้าปี
ใครที่ใช้เงินภาษีของประชาชน
แบบไม่ละอายใจไม่รู้สำนึกท่านดูข่าวนี้นะ
เพราะยายกรก็เจอเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันเลย
ยายกรสิคะสภาพท่านต้องเจาะคอ
เป็นผู้ป่วยติดเตียง แล้วคือสื่อสารการใช้ปากนี่แหละค่ะ ครับ
แต่ไม่มีเสียงออกนะใช้ปากพงาบพงาบแบบนี้
ถามว่าทำไมต้องละอายใจ
ดูข่าวนี้ไว้นะคะเราถามยายกร

โดนอบตเรียกเก็บเงินคืนเกือบแสนบาท
เราถามยายกรยายกรจ๋ายายจะให้คืนไหม
เบี้ยหลวงเนี่ยยายกรบอกฉันให้คืน

คุณดูสิเป็นผู้ป่วยขนาดนี้
คือบางคนเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาก็จะ
คืออะพ่วงฉันไปด้วยถ้าแก้ปัญหาฉันด้วยแต่ยายบอก
ฉันยอมให้คืนนะ ลูกสาวยายบอกว่าแต่ ครับ
มันก็มีเงื่อนไขที่มันลักษณะคือตึงเกินไป
นะ จ่ายคืนรายเดือนเนี่ย
คือลดเบี้ยรายเดือนหน่อยได้ไหม
ขยายระยะเวลาหน่อยได้ไหม
เนี่ยเงื่อนไขแต่เขาบอกว่าเขายอมจ่ายคืนนะ
คุณดูดิใจยายใจลูกยาย
เมื่อไหร่รัฐบาลจะแก้ปัญหานี้สักทีนะฮะ

ก็สภาเปิดอยู่ก็รีบมากก็ทำออกพรกรไปนิรโทษกรรมซะ
แล้วก็ไปหาไล่เคลียร์กันผมว่ามันไม่เห็นจะยากเลย
สิฮะ แล้วคนจนคนแก่ทั้งนั้นน่ะนะฮะ

ยายกรนามสกุลกวางแก้วอายุแปดสิบเก้าปีนะคะ
คุณยายเป็นชาวบ้านในอำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
คุณยายอาศัยอยู่ที่ห้องแถวกลางตลาดสดภัยสาลีกับลูกสาวนะฮะ
คุณยายถูกเรียกคืนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
คือถูกเรียกคืนตั้งแต่ต้นปี สองพัน
คุณยายรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ
เป็นเงินเกือบหนึ่งแสนบาทที่ถูกเรียกคืน
รับมาตั้งแต่ปีสามหกตอนนี้ปีหกสี่
ทีนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยกับลูกสาวของคุณยายอายุห้าสิบสี่ปี
ชื่อว่าคุณพันธกรกวางแก้วท่านนี้ค่ะ ว่าจะต้อง
บอกว่าคุณยายกรมีลูกทั้งหมดสิบคน
หนึ่งในสิบคนมีลูกชายเป็นลูกชาย

แล้วลูกชายของยายกรเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่เมื่อสามสิบปีที่แล้ว
เพราะฉะนั้นยายกรแกก็เลยได้รับเงินบำนานพิเศษ
ต่อมาหลังจากที่อายุครบกำหนดที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
แกก็ไปลงทะเบียนนะฮะขณะนั้นเนี่ยตอนแรกที่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ย
แรกเริ่มเดิมทีได้รับเดือนละห้าร้อยบาท
แล้วคุณขาห้าร้อยบาทเนี่ยนะ ยังต้องลำบากเดินทางไปเบิกเงิน ครับ
ในจังหวัดระยะทางบ้านยากรกับที่ที่ต้องไปเบิกเงินเนี่ย
เกือบร้อยกิโลเพื่อไปรับเงินห้าร้อยบาท
ทีนี้หลังจากถูกเรียกเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคืน
ก็เลยมีการขอผ่อนชำระงวดแรกเนี่ยเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา
ก็คือเดือนนี้เป็นเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
แต่พอมีข่าวว่าผู้สูงอายุหลายคนก็เจอเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันเลย
ลูกสาวของยายกรคุณพันธกรบอกว่าก็เลย วิงวอน ยายทานข้าวหรือยังครับ
อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยหน่อยได้ไหมไม่ใช่ว่าจะไม่คืนนะ
ช่วยผ่อนปลนเรื่องเงื่อนไขที่มันอาจจะแบบดูแบบเออตึงเกินไปเนี่ย
เช่นเรื่องของระยะเวลาในการผ่อนชำระคืนขยายได้ไหม
พอขยายเวลาเบี้ยรายงวดที่ต้องผ่อนชำระคือเดี๋ยวมันจะถูกลงไงฮะนะคะ
ยืนยันคำเดิมเลยว่าไม่คิดจะเบี้ยว
ไม่คิดว่าเออจะได้รับการช่วยเหลือแล้วไม่ต้องคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะ
ฟังเสียงลูกสาวยายกรหน่อยค่ะ เราไม่ทราบไง ว่า
จะต้องยังรับได้หรือไม่ได้ก็

ได้ตังค์ก็ไปทำแจ้ง ถ้าไม่มีกระแสข่าวออกมาเนี่ยเรา ก็ต้องส่งเขาปกติทั่วไป จนกระทั่ง
ใช้หนี้เขาหมดก็อยากให้หน่วยรัฐช่วยเหลือเพราะว่าเรา
ก็ไม่มีรายได้อะไร เราดูแลกันอยู่กี่คนครับ
ทั้งหมดรวมทั้งหมดในบ้านสามคนแล้วก็มีคนแก่มาอยู่ได้คนนึง
ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวกลับไปที่ยายกรอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไปดูอาการไปเยี่ยมยายกรหน่อยยายจ๋า
ยายกรเป็นผู้ป่วยติดเตียงคุณเห็นที่คอไหม

ทำได้เพียงขยับปากพูดแล้วก็พยักพเยิบ
เพราะเวลาพูดเนี่ยเสียงมันจะไม่ออกมานะฮะ
เราก็ถามยายยายยินดีจะคืนเงินไหม

ยายทานข้าวยังครับ

เลือกเก็บโจ๊ก อืม

ให้เหรอเสียดายไหมครับ
เต็มใจไหม?

งบประมาณแผ่นดินเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน
ผมว่าปัญหามันควรจะแก้ได้แล้วนะ
ย้ำนะที่เราพูดกันนี่ไม่ได้สนับสนุนการโกงเงินหลวงนะ

แต่แต่มันต้องทำให้ถูกต้องเป็นธรรม
เพราะมันเกิดจากการที่ระบบมันเพิ่งจะมาตรวจสอบเจอ
ใช่คือมันมีการออกกฎหมายมาปีห้าสองนี่เองที่ระบุบอกว่า
ห้ามรับเงินซ้ำซ้อน ห้ามรับเงินซ้ำซ้อนห้ามรับเงินเบี้ยยังชีพซ้ำซ้อน
แล้วเพิ่งจะมาตรวจสอบเจอปีหกสองหกสามแล้วมาไล่เอาเงินคืน
พูดกันแบบไม่พูดถึงกฎหมายหน่อยไหม
ที่คนทั่วไปเขาพูดถึงเรื่องของความรู้สึกครับคุณผู้ชมครับ
คือบอกว่าก็ไอ้ลูกตายผัวตายเพราะรับใช้ชาติเนี่ย
เขาให้เงินนั้นเพราะกลัวเดี๋ยวจะทำมาหากินไม่ไหว
ช่วยเหลือเขาไม่ใช่เหรอกรณีนั้น
และตอนนี้ฉันแก่มันแก่เฉพาะตัวไง
ก็ฉันแก่ฉันก็ได้เงินเพราะฉันแก่

นี่ชาวบ้านเขาถามชาวบ้านเขาถามนะ

ผู้สูงอายุควรได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามเกณฑ์ของอายุตัวเอง
บำนานพิเศษมันควรจะเป็นบำนานพิเศษในกรณีที่
ลูกฉันผัวฉันเป็นทหารแล้วตาย
มันคนละส่วนกันมันผิดเหรอที่ลูกเขาตายแล้วเขาควรได้รับบำนาน
มันผิดเหรอที่เขาเกิดมาแล้วเขาต้องแก่คุณก็ต้องแก่
แต่ว่าเขาเข้าเกณฑ์เพราะเขาไม่มีรายได้อย่างอื่น
เขาก็ต้องรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใช่ไหมคะดูดูตา

ทำให้ได้แบบตอนหาเสียงครับผมพูดถึงทุกพักนะทุกพักเลยนะครับ
ทำไม่ได้แบบตอนหาเสียง ค่ะ ผมว่ามันน่าจะ

ตอนนี้นะเออเห็นคุณยายแล้วก็สงสารนะ